พร้อม ที่จะทำทุกอย่าง ให้ สภาพจิตใจ
ทั้งครอบครัวผู้เสียชีวิตนะครับ และ ผู้ได้รับบาดเจ็บนั้นดีขึ้น
ส่วนประชาชน ที่เสียชีวิตนะครับ ส่วนประชาชนที่เสียชีวิต
กองทัพบกก็พร้อมที่จะรับครอบครัวเข้ารับราชการ
ตามคุณวุฒิการศึกษาถ้าหากมีความประสงค์
อีกทั้งผู้บาดเจ็บนะครับที่เสียโอกาส ประกอบวิชาชีพ
กองทัพบก
ห้าแสนบาทท่านโดยไม่มีข้อแม้

มีคำตำหนิ นะครับกองทัพบก
มีคน ด่าว่า
กองทัพบกนะครับซึ่งกองทัพบกนั้นเป็นองค์กร ด้านความมั่นคง
เป็นองค์กรที่มีความศักดิ์สิทธิ์ นะครับ
มีคน มากมาย
ด่าทหาร แต่ผมอยากจะให้ทราบว่า ท่าน
กองทัพบกเป็นองค์กรไม่มีความรู้สึก เป็นองค์กรแห่งความ ศักดิ์สิทธิ์
เป็นองค์กรด้านความมั่นคง นะครับ ทหาร
ที่ยังปฏิบัติหน้าที่นะครับอยู่ใน ประเทศไทย นะครับอยู่ตามแนวชายแดน
ทหารที่ยังปราบปรามยาเสพติด ทหารที่ยังต้อง เสี่ยงชีวิ
ปกป้อง อธิปไตย ขอบคุณครับ
ทหารที่จะต้องช่วยเหลือ น้ำท่วมภัยแล้ง
ไฟไหม้ป่า ที่เสียสละที่ดีๆ มีทั่วเกาะ
อย่าเป็น
อย่าว่าเขาเลย อย่าใช้คำว่าทหาร นะครับ เขาจะเสียกำลังใจ ในการทำงาน
ไม่มีใครในโลกนี้ที่อยากให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในประเทศของตัวเอง
ผมว่าไม่มีคนไทยคนไหนที่อยากจะให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก
นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าด่าว่ากองทัพบก อย่าว่าทหาร
ครับถ้าท่านจะด่า ท่านจะตำหนิ ท่านมาด่าพลเอกอภิรักษ์โกสมพงศ์

การแสดงความคิดเห็นทุกอย่าง